ต้องบอกว่าเรื่องภัยแรงเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาหนัก ใช่ค่ะ
บางพื้นที่เนี่ยโอ้โหฝนไม่ตกกันแบบว่าหลายเดือนค่ะ

สุดนะคะนี่เลยนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
คือจะต้องบอกว่าคือพี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ย

แล้วปรากฏว่าพักหลังเนี่ยทนเห็นคนที่บ้านเกิดอดข้าวอดน้ำไม่ไหวค่ะ
นักแสดงหัวใจหล่อพี่อู๊ดเป็นต่ออายุ สี่สิบสี่ ปีเนี่ยค่ะ
เลยขนข้าวสารอาหารแห้งไปให้ชาวบ้านนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะโดยไม่ได้สนใจกระแสวิพากษ์วิจารณ์เพราะอะไรรู้ไหมคะ มีคนไปพูดบอกว่าโอ๊ยไอ้ อู๊ดเนี่ยมันเอาของมาแจกเพราะมัน จะมาเป็นนักการเมืองมันปู ทางนี่มีบางเพจคุณผู้ชมเห็นไหมคะ หือ ว่า อา อ๋อ
ดูแคปชั่นดิบอกว่าสร้างภาพได้ดีเนาะ
คือไม่เอาเงินไปดูแลพ่อแม่ล่ะ

บอกอยากหัวอยากหัวเราะเข้าไปอีก
ดูสิคุณผู้ชมค่ะคนเขาอุตส่าห์จะไปช่วยยังไปคิดด้านลบอีกค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ได้เดินทางไปที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เจอพี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ยแหละค่ะกำลังขมักเขม่นอยู่เลย
ใช้รถบรรทุกหกล้อเนี่ยนำน้ำไปแจกชาวบ้านค่ะ
อู๊ดก็เล่าให้ฟังนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยค่ะ
ตัวเองมาอยู่ที่นี่สิบปีแล้ว
อนหน้านี้ก็ช่วยเหลือชุมชนตลอด
ทั้งสร้างวัดเอาอุปกรณ์การเรียนมาให้เด็กจัดงงจัดงาน

และที่ปีนี้แจกน้ำเพราะว่าตอนแรกเนี่ย
ตั้งใจแค่จะเอาน้ำมาแจกให้ญาติตัวเองก่อน
ปรากฏว่าชาวบ้านเห็นก็เลยแบบ
คือคุณอู๊ดขอหน่อยได้ไหมเนี่ยบ้านยายไม่มีน้ำเลย

ใช่ก็เลยเอาให้นะคะเพราะว่าน้ำของพี่อู๊ดเนี่ยนะคะ
เป็นน้ำฟรีเป็นน้ำที่ขุดเจอตาน้ำไว้

แบบทำไมแบบมาเอาแต่หน้าเอาแต่ชื่อเสียงเนี่ยค่ะ

อะจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
กึ๊กแรกนี่ก็รู้สึกว่าน้อยใจนะ
น้อยใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย มิน่าล่ะคนดีมันถึงท้อแท้เนาะ
แต่ผมก็ไม่ใช่คนดี ผมเป็นคนเทาๆมีปากก็พูดไป
พวกนี้ดีแต่วิจารณ์ พวกนี้ขี้เหนียวไม่รู้จักแบ่งปัน
ผมจะสร้างภาพอะไร ธุรกิจร้านชาบูผมก็มี ผมมี
แล้วผมแบ่งสรรปันส่วนในการใช้เงินให้ให้โลกโซเชียลเนี่ยเขาตอบแทนแล้วกัน
ก็น่าจะทัวร์ลงไปแล้วมั้งป่านนี้
ทำดียังไงคนก็เห็นเป็นกำลังใจให้พี่อู๊ดเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
แม้ว่าสร้างภาพแต่เป็นภาพดีก็ควรจะสร้างเหมือนกันนะคุณผู้ชม